อะไรที่ทำให้รู้สึกดีกับผู้หญิงคนนี้ถึงตัดสินใจแต่งงานในเวลาอันสั้นคะ
เขาพูดจะเอาใจอะไรดีหมด
ทุกอย่างเลยครับ ผู้ใหญ่ก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้ก็น่าจะทำมาหากินเก่งนะ
เพราะเขาพูดจาไวพูดจาดีน่าจะเป็นแม่ค้าที่ดีครับ
พ่อกับแม่ของเขาเนี่ยรู้เรื่องราวไหม?
มีส่วนรู้เห็นกับสิ่งที่ลูกทำลูกวางแผนไหมเอาใจเรานะคะ

เพราะพ่อกับแม่เขาก็พูดจาแบบ
เหมือนให้เราอยากจะแต่งอะไรอย่างนี้เลยครับ
ช่วงที่เจอพ่อแม่เขาลูกเขาจะไม่ค่อยพูด
ตู้เขาจะเงียบ ผมก็อึ้งกันก่อนหน้านั้นเขาจะพูดหมด
ไม่มีท่านไหนแย้งว่าพ่อแม่เขารู้เรื่องแน่นอน

เพราะว่าหนูได้ไปตามรถกับพี่วิพลซึ่งไปตามต้นเดือนสิงหา
ซึ่งเป็นวันที่สิบเอ็ดเขาบอกว่าเขาติดต่อลูกเขาไม่ได้
แต่ทำไมเขาไปงานแต่งคุณปาจีนเอ้ยคุณน้อยปาจีนได้วันที่สิบเจ็ดสิงหา
ทำไมอยู่แค่คืนเดียวเขาบอกว่า ให้มารอรับผลไม้อยู่ที่บ้าน
เดี๋ยวเขาจะส่งผลไม้มาอะไรอย่างนี้
จากนั้นเขาก็ไม่ได้ไปอีกเลยอยู่นั่งนอนรออยู่บ้าน
ก็อยากจะวอนขอผู้มีอำนาจทหารให้ช่วยเหลือครอบครัวผมด้วยนะครับ
เพราะว่าผมก็ไม่มีอะไรเหลือแล้ว
เงินทองที่ทำได้จากไร่ทำนาก็ต้องไปใช้หนี้เขาที่กู้มาในงานนี้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะคดีนี้เนี่ยเดินทางมาจนถึงเกือบเกือบจะได้เห็นภาพโครงข่ายทั้งหมดที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ
คือคดีเนี่ยนำโดยเรื่องของเหมือนกับเป็นเรื่องของคนสองคนรักกันแล้วก็ฝ่ายหนึ่ง
ถูกหลอกเอาเอาเงินเอาทองไปประมาณนั้นแต่จริงแล้วพอเชื่อมมาเรื่อยมันมีลักษณะของการก่อเหตุอยู่หลายลักษณะนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการลักทรัพย์หรือแม้กระทั่งการทุจริตเรื่องเอกสารแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยเรื่องทรัพย์สินที่หายไปจากการแต่งงาน
แต่ทีนี้วันนี้ที่เรามาอีกครั้งเมื่อวานเวลาน้อยนะคะคุณผู้ชม
วันนี้ในเวลาเยอะหน่อยแต่ขอสรุปความแบบนี้
คือณวันนี้คนที่ต้องสงสัยไม่ได้มีแค่ตัวน้ำมนต์
ซึ่งจริงแล้วพ่อแม่เรียกแต่อ้อนแต่ออกชื่อเล่นว่านิ่มนะคะ
คือคุณจริยพรเท่านั้นไม่ใช่
พ่อแม่เขาเองเนี่ยหลังจากที่ยอมไปพบตำรวจ

คือตอนแรกก็ลุ้นกันว่าตกลงจะมาไม่มา
แล้วพอมาออกรายการเสร็จแล้วจะมอบตัวหรือไม่มอบตัว
แล้วพอมอบตัวเสร็จแล้วให้ข้อมูลแบบไหนนะคะ

ก็เป็นอีกสองคนที่ยังต้องสงสัยอยู่ว่าเกี่ยวไม่เกี่ยว
ซึ่งทางฝั่งผู้เสียหายบอกว่าเกี่ยว
โดยพฤติกรรมต่างที่เกิดขึ้นที่เขารับรู้รับทราบทุกอย่างเกี่ยว

เพราะถ้าย้อนกลับไปดูเอาเฉพาะการแต่งงานที่บ้านที่จังหวัดปฐุมเนี่ยนะคะ
คือคนที่ไปร่วมในฝั่งของเจ้าสาวคือฝั่งของน้ำมนต์เองเนี่ย
ก็เป็นคนที่ดูแล้วซ้ำหน้าเดิม
มีพี่สาวของเขาด้วยแล้วก็มีญาติบางส่วนของเขาด้วย
คำถามก็คือว่านอกจากพ่อแม่ที่น่าสงสัยแล้ว
ญาติคนอื่นน่าสงสัยด้วยไหม
อีกคนนึงที่เป็นตัวละครเปิดขึ้นมาแล้วก็เหมือนกันเลยค่ะ
คือก็ไปพบตำรวจว่าตัวเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง

แต่ว่าสร้อยเพชรเนี่ยเป็นทั้งเจ้าของบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน

แล้วชื่อของสร้อยเพชรนามสกุลที่มาเนี่ย
ไม่ใช่นามสกุลเดิมนะคะเป็นนามสกุลของคู่สมรสของสร้อยเพชร
แต่นามสกุลนี้ไปอยู่ในการ์ดเชิญงานแต่งของน้ำมนต์
มันก็เลยผัวพันกันเอ๊ะตกลงน้ำสร้อยเพชรตกลงรู้เรื่อง
หรือไม่รู้เรื่องคือไม่รู้เรื่องเลยจริง
ญาติตัวเองเอาเอกสารตัวเองไปทำอะไร

แต่ทนายสงการซึ่งเป็นคนรวบรวมคดีนี้บอกว่า
พฤติการของสร้อยเพชรในเรื่องเฉพาะบัตรประชาชนก็น่าสงสัยแล้ว
เหนือจากนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ถ้าเอาในแง่ของการปฏิบัติหน้าที่นะคะ
เราควรต้องสงสัยธนาคารด้วยหรือเปล่า?
ทำไมคนไปเปิดบัญชี

หรือจริงแล้วเจ้าตัวเขาไปเปิดให้เลย

ตอนที่ไปแจ้งหายแจ้งกับตำรวจ

หายบ่อยแบบนี้น่าสงสัยได้ไหม

แต่ตอนแรกสพพื้นที่ทุกพื้นที่ที่
รับเรื่องเกี่ยวกับน้ำมนต์เอาไว้เนี่ยนะคะ
ตกลงรู้เรื่องแค่ไหน

และยังมีอีกเยอะเลยที่วันนี้

วันนี้ที่เราจะคุยด้วยกันมาไม่ครบหมด

ท่านแรกค่ะ ไม่มาไม่ได้

ยอมพูดแล้วว่ามีอะไรที่จะแย้งบ้างนะคะ
ริยทรัพย์นะคะประธานเครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลาย
ส่วนที่เหลือเนี่ยนะคะเป็นคนที่
เป็นญาติผู้เสียหายด้วยและเป็นผู้เสียหายเองด้วย

คุณวิพลโพสุวรรณคุณปรเมฆณโสคุณคณิตถาหอม
วน คุณภัยรัตน์พึ่งสุข สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ ขอไม่แนะนำทั้งหมด เดี๋ยวเราจะขึ้นข้อมูลให้คุณผู้ชมได้ดูสวัสดีครับ
เรียนสงสัยทั้งหมดเพราะว่านั่งไล่เรียงกันดูแล้วไม่ใช่
คือมันมันไม่ใช่คดีสีสันสามีภรรยาคนหนึ่งถูกหลอกเอาสินสอดไปไม่ใช่
ต้องบอกว่าเป็นคดีแรกของระบบสารบบความเลยครับ
ยังไง เพราะไม่เคยปรากฏมาก่อนที่มีการเนี่ยเอ่อหลอกแต่งงานคือเจตนาตั้งแต่ต้นว่า
ไม่ได้เอาประสงค์เนี่ยไม่ได้ประสงค์เอาผู้ชายเนี่ยเป็นสามี แค่หวังสินสอดที่ได้มาโดยทุจริตเท่านั้น
และที่สำคัญตัวผู้ต้องหารายนี้ได้แสดงตนเป็นคนอื่นก็คือนางสาวสร้อยเพชรพาลีวัน
ดังนั้นฝากกับพนักงานสอบสวน อย่าไปเขว อย่าไปตั้งข้อหา สามสี่หนึ่ง ตามปอาญา อะไร
อัตราโทษครับจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกินหกหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
แต่ตัวของน้ำมนต์เนี่ยได้แสดงตนเป็นนางสาวสร้อยเพชรพาริวัน นั่นคือแสดงตนเป็นคนอื่น ค่ะ อื
คือตัวเองชื่อจริยพรบัวใหญ่ถูกไหมครับ ไปแสดงตนต่อบุคคลภายนอก แสดงบุคคลต่อผู้เสียหาย อ่า
ในหลักกฎหมายคือถ้าเป็นคดีฉ้อโกงโดยการแสดงตนเป็นคนอื่นเนี่ยโทษหนักครับ
ตามปอาญาสามสี่สองอนุหนึ่ง จำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับ อ่า
จะเชื่อมโยงกับทนายสงการด้วยนะคะว่าตกลงเขาไปแสดงตัวเป็นคนอื่นโดยคนอื่นที่ว่าคือสร้อยเพชรเนี่ย
สร้อยเพชรรู้เห็นแค่ไหนเดี๋ยวมาเรื่องนี้แต่ที่สอบถามจากทุกท่านซึ่งที่ฉันบอกข้อมูลได้ไม่หมด
ไปได้รถมานู่นไปจอดอยู่ที่พักของคุณปรเมฆ
และที่สำคัญคือดัดแปลงสภาพรถเอาสติกเกอร์ติดรอบรถอ่า
ถ้าไม่ได้ตำรวจกองปราบนะ ยังเครียดอีกนาน คุณไพรัตน์ อ่า
อันนี้คือผู้เสียหายได้รถคืนแต่อันนี้คือความแปลกที่มากับรถตอนได้คืนด้วย
ครับอีกอันหนึ่งคือรถของเขาที่เขาใช้อยู่เป็นรถเก๋งสีขาวที่ว่านี้นะคะ

ครับก็คือถ้าถูกดำเนินคดีอาญานอกเหนือจากเรื่องของ เอ่อการช่อกง
โดยการแสดงตนเป็นคนอื่นแล้วเนี่ย ก็มีเรื่องปลอมและใช้เอกสารราชการปลอมอีก ค่ะ อ่า
ตัวน้ำมนต์เองตอนให้ตอนที่โดนจับแล้วบอกนักข่าวเนี่ยเนี่ย
กว่าคนไม่ใช่สิบกว่าครั้งไม่ใช่เขาแต่งจริงแค่เจ็ด

คือตัวเขาบอกเนี่ยให้สัมภาษณ์บอกว่า
รักจริงเจ็ดนอกนั้นอีกหลอกอีกเจ็ด อืมหมายถึงเขาหลอก ครับเขาบอกรักจริงรักจริงที่ไหนครับ
ในเดือนหนึ่งแต่งตั้งสามครั้งทำไปได้อย่างไรครับ อืม
พอคือพฤติการเนี่ยทักแชททักแชทเสร็จปุ๊บนัดกันก็มีการจี๊ดจ๊าดกัน
และต่อมาหายไปสักพักหนึ่งก็ส่งข้อมูลไปให้ดูว่า
นี่แหละผลการตรวจเทสว่า ตั้งครรภ์ ตั้งครรภ์
แล้วให้ผู้ชายรีบมาแต่งรีบมาขอ หลักฐานมันมีอยู่
เดี๋ยวเราก็จะมอบให้ทางกองปราบปรามเข้าทำการสืบสวนสอบสวน
ว่าในกระบวนการเหล่านี้มีใครเกี่ยวข้องบ้างครับ
ส่วนพ่อแม่น้ำมนต์เนี่ยยังไงก็ยันบอกว่าที่ไปร่วมงานลูกมาเนี่ย
งานแต่งทั้งหมดสี่งาน ต้องบอกว่าต้องถามตัวผู้เสียหาย
และบรรดาพยานที่มาร่วมงานรวมทั้งพยานที่อยู่บริเวณใกล้เคียง
ว่าเห็นตัวบิดามารดามาร่วมงานและพฤติการแห่งคดีเป็นอย่างไร
ต้องบอกว่าในเรื่องพฤติการต่างๆที่กระทำเนี่ยนะครับ
มีนักกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้อง คอยให้ความรู้ดูการพูดการจา อืมอืม
ใช้คำว่าหนึ่งโดยเสน่หาสองการพูดต่าง
ถ้าเราย้อนดูเทปต่างๆรายการต่างๆนะครับ
ภาษากายบอก ว่าโกหกหรือจริง อืม อืม

คือตอนนี้ถ้าไอ้ข้อมูลที่เรามีหรือทุกอย่างที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ย

ซึ่งปรากฏเราต้องการให้เป็นอุทาหรณ์
ให้กับสังคมและเป็นการบอกกล่าวแก่พนักงานสอบสวนที่รับคำร้องทุกข์ไว้

อะไรที่เรามีอยู่ที่เรารู้เราใช้ได้แล้วถูกไหม
เพราะอย่างน้อยเนี่ยเขาเข้าไปหาตำรวจแล้ว
คือไม่ใช่ว่าหาตัวกันตั้งแต่สองสามวันแรกว่าหายไปไหน
งั้นพูดได้หมดนะ อันไหนที่ถามหรือที่ที่จะพูดแล้วมีผลบอกนะคะ อะ บัญชีของสร้อยเพชร พูดได้ครับ ครับ ครับ
สร้อยเพชรพารีวัลเนี่ยคือนามสกุลนี้เนี่ยมันถูกใช้เยอะ
ไม่ใช่เฉพาะใช้กับสร้อยเพชรซึ่งเป็นตัวเธอแล้วนะคะ
คือมันถูกเอาไปใช้เป็นชื่อพ่อแม่ฝ่ายเจ้าสาวคือของน้ำมนต์ด้วย
ครับมีนามสกุลภารีวันเข้าไปปรากฏด้วย
ทั้งที่จริงแล้วภารีวัลไม่ใช่นามสกุลพ่อและแม่ของสร้อยเพชร
ถูกต้องและสอดคล้องว่าชื่อสร้อยเพชรไพลิวันในการ์ดแต่งงานเนี่ย
พ่อกับแม่ของตัวของน้ำมนต์เนี่ยไปทุกงาน อ่า
ทีนี้สร้อยเพชรอีกบัญชีที่เปิดในใช้ใช้ชื่อสร้อยเพชรพารีวัลเนี่ย
มีทั้งที่ที่เพชรบูรณ์ที่ระยองสะแก้วสองเอ่อบัญชีเนี่ย
บัญชีที่เราพูดถึงนะคะทั้งหมดสามเล่มสามจังหวัด
สองธนาคารครับอันนี้ตกลงสร้อยเพชรไปเปิดหรือหรือ
จริยพรน้ำมนต์ไปเปิด เอาอย่างนี้นะครับเพื่อให้เห็นภาพ
สันนิษฐานด้วยสองกรณี กรณีแรกเจ้าตัวไปเปิดเองหรือไม่
ก็คือไปเปิดปุ๊บเจ้าที่ธนาคารรับบัตรประชาชนมาปุ๊บ
ลงลายมือชื่อในคำร้องลงลายมือชื่อในการ์ด นี่คือกรณีแรก
ก็คือเจ้าตัวไปไปด้วยกัน คือเราสันนิษฐานและสงสัย ค่ะ อ่า
ประเด็นที่สองเอาบัตรเข้าไปใช้มีการปลอมและใช้หรือไม่อย่างไร
คืออันนี้เรายังสรุปไม่ได้ใช่ไหมคะ ครับต้องรอให้ทางพนักงานสอบสวนกองปราบปรามเข้าไป
ทำการสอบปากคำ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องครับว่าเป็นอย่างไร ค่ะ
เหนือจากนั้นชื่อที่ถูกเอาไปใช้เฉพาะในการ์ดที่ออกมาเป็นข่าวของคุณประสานนะ
ตอนคุณประสานเนี่ยนะคะชื่อที่เอาไปใช้เนี่ยเป็นชื่อพ่อและแม่ของสร้อยเพชร ครับ
อ่าแต่ว่านามสกุลเนี่ยไปใช้นามสกุลสามีของสร้อยเพชร ใช่ไหมคะ ครับ
ทีนี้ชื่อเนี่ยมันทำให้เรารู้ว่าชื่อที่เอามาใช้เนี่ยคือชื่อแม่ฝ่ายเจ้าสาวเนี่ยชื่อแม่ในการ์ดคือแม่ของสร้อยเพชรก็คือน้องสาว ครับ
น้องสาวของแม่น้ำมนต์ เป็นพี่น้องกัน รู้ไหม ครับ เอาพูดตรงไปตรงมา ครับ
บ้านนี้เขารู้ไหมว่าตัวเองอะชื่อมาอยู่ในการ์ดแต่งงาน เพื่อให้ประชาชนชาวไทยเห็นภาพ
ผมถามว่าญาติทางฝ่ายผู้หญิงเนี่ย ผู้ชายมันจะไปรู้ได้ยังไงครับ อืม อืม
เป็นไปไม่ได้เลยถ้าไม่ใช่ฝ่ายหญิงบอก โดยหลักวิญญูชนแล้วอะครับ
ฝ่ายหญิงชื่ออะไร มันเป็นไปไม่ได้มันไม่สมเหตุสมผล อืม ที่จะถามคือคิดว่าอยู่ดีๆน้ำมนต์เนี่ย
หยิบมาเลยชื่อใครนามสกุลใครก็ได้แปะลงไปในนั้น เอาเราเห็นชื่อวงเล็บไหมครับ
ชื่อเล่น ครับ ชื่อเล่นน่ะน่าสงสัย พ่อเขาจริงบุญเลี้ยงบัวใหญ่ ครับ
ชื่อเล่นในการ์ดชื่อเลี้ยง อ่า อ่าก็ชื่อเล่นปกติ
ชื่อแม่เขาจริงเนี่ยสำรองบัวใหญ่ ชื่อเล่นในการ์ดชื่อต้อยครับ
ก็ชื่อเล่นจริงอะครับ ก็คือชื่อเล่นของพ่อกับแม่น้ำมนต์จริง
แต่ชื่อจริงอะกับนามสกุลไม่ใช่ นั่นแสดงว่าต้องมีใครไปจดแจ้ง
หรือหลอกทางเหยื่อหรือไม่อย่างไรต้องดูว่าใครเป็นคนทำการ์ด
พ่อแม่สร้อยเพชรหรือตัวสร้อยเพชรจะรู้ไหมว่าชื่อพ่อแม่เขาถูกเอามาใช้ในการ์ด
คืออย่างนี้ ครับ ถ้า ถ้าเห็นสดสด น่า จะรู้เห็นไหมแล้วเป็น ญาติกันด้วย
วันที่สร้อยเพชรให้สัมภาษณ์สื่อ กับแม่สร้อยเพชรสร้อยเพชรบอกเลยว่าอืม ค่ะ
เอาบัตรประชาชนน่ะมอบให้ตัวของน้ำมนต์ และ เสริมนิดนึง อืม ทนาย อะ เชิญค่ะ
ตัวแม่ของสเปซก็บอกว่าด้วยความเกรงใจเป็นน้าเป็นหลานเกี่ยวพันกัน
ฟังขึ้นไหมคนเป็นทนายฟังขึ้นไหมคะฟังขึ้นไหมที่บอกว่าเอาเอาบัตรประชาชนให้เขา
เพราะเนี่ยคือมันผิดตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ
บัตรประจำตัวประชาชนเฉพาะบุคคลนั้น
ไม่สามารถนำให้ผู้คนอื่นนำไปใช้ได้

อ๋อ ค่ะค่ะ ร่วม ในทางกฎหมายถือว่าเป็นผู้สนับสนุนหรือช่วยเหลือครับ

ซึ่งทนายสงการเนี่ยบอกว่าข้อมูลของสร้อยเพชรน่าสงสัย

ต้องเรียนว่าจากการเราได้ข้อมูลในเชิงลึกที่พลเมืองดีแจ้งเข้ามา
จากการดูแล้วเนี่ยฮะมีการทำบัตรประชาชนใหม่หกครั้ง
ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองสามนะแจ้งเปลี่ยนแปลงที่อยู่
ไปอยู่ที่อำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์
ครั้งที่สี่เนี่ยบัตรหาย ครั้งที่ห้าบัตรหาย
ครั้งที่หกบัตรหาย ย้อ
ไปครั้งที่ห้ามีผู้ใหญ่บ้านรับรอง ครั้งที่หก แม่ของสร้อยเพชรรับรอง อืม
ดังนั้นต้องไปดูบัตรประชาชนที่กองปราบยึดชื่นชมกองปราบนะครับ
ถ้าวันนั้นถ้ายึดมาไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนสร้อยเพชรยังอีกเหนื่อยอีกนาน
คือที่ถามเนี่ยมีทั้งผู้ใหญ่บ้านรับรองด้วยแม่รับรองด้วยแต่ละครั้งเนี่ยนะคะ
ช่วงครั้งหลังคำถามคือว่าเวลาประชาชนบัตรประชาชนหายแล้วไปทำใหม่เนี่ยนะ ครับ

เดิมนะแจ้งความแต่ปัจจุบันนี้แจ้งแก่เจ้าหน้าที่ได้เลย
คุณผิดฐานแจ้งความเท็จตามปยาหนึ่งสาม
หรือปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ในคดีนี้มีการแจ้งหายถึงสามครั้ง
คำถามก็คือว่าตอนแจ้งหายสมมุติสมมุตินะคะ
สมมุติถ้าในกรณีขั้นตอนคือแจ้งตำรวจก่อนเนี่ย

คือไม่ถึงครับอยู่ในประจำวัน
เพราะประจำวันของตำรวจที่เคยบอกไว้มีสามเล่ม ค่ะ

บันทึกเกี่ยวกับคดีประจำวันเอกสารหาย

เวลาไปทำใหม่ที่เขตเนี่ยนะคะ ข้อมูลมันถึงกันไหม?

แล้วเวลาสมมุติเขตอย่างที่เราดูจากจากวันที่เนี่ยนะคะ
รายปีมันไล่กันพอสมควร
อำเภอไม่ถามเลยใช่ไหมครับนี่คือสงสัยเหมือนกัน

ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยท่านต้องสั่งการให้ดำเนินคดี
เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างต่อไปฐานแจ้งความเท็จ
ตามปยาหนึ่งสามเจ็ดรัฐเป็นผู้เสียหาย
คือที่ฉันจะถามว่าเขตหรืออำเภอเขาต้องสงสัยไหม
ต้องสงสัยครับถึงเห็นมีคนรับรองไงครับครั้งที่ห้าที่หก

ถ้าเห็นพฤติการแปลกต้องรับรองครับ

แปลผิดปกติวิสัยออกปีละหนึ่งบัตรหรือไม่
ทีนี้ค่ะตามข่าวเนี่ยมีข่าวด้วยว่า
มีการอ้างถึงทั้งคนมีอิทธิพลทั้งคนใหญ่คนโตในพื้นที่

คือเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ย
คุณน้ำมนต์หรือคุณจริยพรเนี่ย
มีคดีถูกดำเนินคดีที่โรงพักนาแห้ว

ต่อมามี ในเรื่องของพนักงานสอบสวนเนี่ย
สรุปสำนวนทำความเห็นถึงพนักงานอัยการ

เรื่องของการฝากเด็กเข้าทำงาน

พนักงานการนำตัวฟ้องต่อสารจังหวัดเลย

จึงสอดคล้องกับว่าตัวสร้อยเพชร

ใครจะไปใช้บัตรตัวเองครับ

นี่คือข้อสันนิษฐานด้วยหลักด้วยเหตุและผล
ในเรื่องที่เกิดขึ้นในพื้นที่เนี่ยน่าจะมี
ถ้าเขาใช้คำว่าผู้มีอิทธิพลหรือผู้หลักผู้ใหญ่มีไหม?
เอาเท่าที่เรามี ต้องมีคนสนับสนุนช่วยเหลือ

เกี่ยวอะไรกับที่มาหลอกลวงคนอื่นเขาไหม?
ก็คือหนึ่งมันต้องมีคนแนะนำ
วางงานในการไปนั่นไปนี่ไปโน้นไปนี้

เป็นไปไม่ได้นะครับ ดูลักษณะการให้สัมภาษณ์แล้วเนี่ย ภาษากายภาษาพูด เราเชื่อว่า
กองปราบปราม และกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับโดยมีท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางท่านพลตำรวจโทธิติราช หนองหานพิทักษ์ท่านเก่ง ท่านดูภาษากายดูภาษาพูด ตำรวจผู้เชี่ยวชาญสืบสวนนะเขาจะมองออกเลยฮะ อ่า อ่า ค่ะเบอร์โทรศัพท์เขาใช้สี่เบอร์นะคะเมื่อกี้
ลองไล่เรียงกับผู้เสียหายดูเขาใช้ทั้งหมดสี่เบอร์อันนี้ไม่ต้องสงสัยเนอะ

วันนั้นที่ถามจะถามว่าจริงแล้วเนี่ย

ไม่ค่อยติดต่อนะคะไม่ค่อยได้ส่งเงิน
ส่งก็ส่งน้อยเรียนก็เลยถามว่า

คืออย่างนี้นะครับต้องเรียนตรงไปตรงมาก่อน
คนเราถ้าจะกระทำความผิด
เป็นกระบวนการ มันต้องมีการวางงาน อืม

ชีอะถ้าไม่มีคนวางแผนโอนเข้าแน่ อืม

จะต้องตรวจสอบ คือถ้าไม่เจอ
เส้นทางการเงินอะปกติ ใช่ไหม เขาเขามี เขามีคนวางงานเรียบร้อยแล้วว่า เอ้ยระวังนะ แกตรวจสอบได้ แต่เบอร์โทรศัพท์ เออว่าพ่อลูกคุยกันไหมแม่ลูก

เฉพาะเหยื่อเนี่ยนะครับก็บอกได้อยู่แล้วว่า

แต่ห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์นี่เหยื่อโดนดำเนินคดีหมดเลย

เดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมคะเอาแค่เหตุการณ์เดียวนะคะ

เขาทำงานร่วมกันเองด้วยนะคะเพราะว่าเดือดร้อนมาก

บอกว่าไม่ได้ติดต่อลูกเลยแต่จังหวะที่เขาไปตาม
คือเป็นจังหวะที่ก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นอีก
ว่าคนถัดไปก็เพิ่งจะจัดงาน

ตกลงไม่ได้เจอลูกแล้วติดต่อกันแบบไหน

ในช่วงจังหวะนั้นสักครู่ค่ะ

ขบวนการหรือว่าทำเป็นเครือข่ายได้ไหมเนี่ยนะคะเอา

จะบอกได้ก็คือว่าคนที่ไปร่วมงานแต่ง

มีคนที่ไปในฐานะญาติ
ฝั่งเจ้าสาวด้วยใช่ไหมคะ

มีท่านที่ไปอยู่ตรงนั้นก็คือพี่ชาย
ของคุณคณิตถาใช่ไหมคะแล้วก็คุณภัยรัฐ

แล้วตรงกันไหมญาติที่มานอกเหนือจากพ่อแม่เขา

เพราะว่าพ่อกับแม่เขาวันนั้นที่มานั่งเนี่ย
บอกว่าถ้าจะคุยที่บ้านที่เลยเนี่ย

คนที่ไปเนี่ยน่าจะเป็นคนรองใช่ไหมคะ อ่า ใช่ค่ะ

พี่เขย พี่เขยแล้วใครอีกคะ ค่ะ

หลานเขยแล้วก็
มีเด็กสองคนเด็กสองคน
เป็นลูกสาวเขาลูกสาวน้ำมนต์

ลูกสาวนี่ก็คือต้องเป็นคนโตใช่ไหมต้องโตแล้วใช่ไหม

คือเคยคุยกันแล้วคือตรงกันหมดเลยไหมเนี่ยคนที่ไปร่วมงาน

มีแม่แล้วก็พี่สาว
คนกลางครับแล้วก็หลาน

ดูแล้วเนี่ยแต่ละคนมาแบบ

ชุดเดียวกันแต่ถ้าเอาอีกแบบหนึ่งก็

มีงานมงคลเขาก็มาชุดนี้

พูดถึงถ้างานแต่งขนาดนี้ญาติพี่น้องเขาต้องมา

แค่ ห้าหก คน

คือถ้าพ่อแม่เขาให้สัมภาษณ์เนี่ย
การแต่งงานครั้งแรกของคุณน้ำมนต์เนี่ย

ลูกคนโตเนี่ยเพิ่งขึ้นมัธยมต้น

ซึ่งที่เราพูดถึงคือคนนี้แหละ
ใช่ไหมคะแต่ตอนที่ไปร่วมงาน

คือเด็กเขาดูรู้เรื่องไหมว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น

รู้ค่ะเหมือนกับว่าแม่เขาบอกให้พูดอะไร

คุณภัยรัฐล่ะคะคือเห็นเด็กคนนี้กี่ครั้ง

เห็นที่บ้านที่ไหน ที่บ้านที่ปฐุมครับ

เด็กคนนี้ก็คืออยู่ที่บ้านที่ปฐุมก่อนเหรอ?

เพราะว่าตามการให้สัมภาษณ์ของพ่อกับแม่เขาในรายการเนี่ย
บอกว่าน้องสองคนนี้อยู่กับคุณปู่คุณย่าเขา

คือต้องบอกว่าตั้งแต่ผมเนี่ย

เวลาผมไปที่ไหนเพื่อน

บอกว่าคดีนี้มีลักษณะการกระทำเนี่ยเป็น
เป็นตอนแบ่งหน้าที่กันทำ
ไม่ใช่คดีฉ้อโกงปกติ

ความรักของอีกฝ่ายหนึ่ง ค่ะ
มาหลอกเพื่อหวังเนี่ย

เพื่อให้ช่องทางในการต่อสู้คดี

สินสอดตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์หนึ่งสี่สามเจ็ด

มอบให้บิดามารดาของฝ่ายหญิง

เพื่อตอบแทนหญิงนั้นสมรสด้วย

คือดูเจตนาตั้งแต่ต้นและหวังช่องทาง
วางแนวทางของการต่อสู้คดีไว้

ผมเชื่อว่าท่านอายการก็เก่ง

ศาลก็เก่งดูเจตนาออก

คือมันก็โป๊ะในกรณีที่ผู้เสียหายเนี่ยพอร่วมมือกัน

คดีพลิกเลย ใช่

ที่ไปเจอเรื่องนี้เนี่ยคือไปเจอ
พูดง่ายคือรู้สึกว่าเขาพูดไม่ตรงกับความจริง

ก็วันนั้นไปเจอที่บ้านเขาเลยครับ

พาไปเจอที่บ้านของพ่อบุญเลี้ยงนะครับ

เขาบอกว่าเขาติดต่อลูกสาว

วันที่เจ็ดครับเจ็ดสิงหา

ก็คือบอกเหมือนกับที่เขาบอกในสื่อ

แต่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะให้ทางลูกสาว

เพื่อจะให้คนกลางติดต่อกับคุณน้ำมนต์

แล้วไงต่อคะนั่นวันที่เจ็ดแล้วไงต่อ

ก็เชิญตัวไปโรงพักก็ไปสอบถาม

ตอนแรกเขาบอกว่าไม่รู้จักผมด้วยซ้ำ

แต่พอเห็นแล้วก็บอกว่าเคยเห็น

เขาไม่ใช่ว่าไม่เคยติดต่อกับลูก

ก็เกิดงานแต่งขึ้นใช่ไหมยังไง

แล้วก็วันที่สิบวันที่ไปรับรถอีกที
เขาก็บอกว่าติดต่อไม่ได้เหมือนกัน

บอกติดต่อไม่ได้แล้วไงต่อ อ่าเขาก็พูดเหมือนเหมือนวันวันที่เจ็ดแหละครับ

แต่เขาไปงานแต่งได้ยังไงคะ

ของคนชื่อน้อยอยู่กบิน บุรี ของคนชื่อน้อยใช่ค่ะ
ปราจีนบุรีแล้วก็ให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนเรียบร้อยแล้ว อ่า

ปรากฏว่าคาบเกี่ยวกันนิดเดียว

ก็เลยอ้าวแล้วตกลงติดต่อได้หรือไม่ได้

แต่จะบอกว่าที่ขอเชื่อมนิดนึง

มีความเกี่ยวข้อง

รถใครไปจอดไว้ที่ที่พักคุณปรเมฆที่เกือบโดน

ก็ผมก็ไปตามรถกับพ่อเขาแหละครับ
วันที่สิบ ไปกับพี่เขาเนี่ยแหละครับ อืมอืม ไปตามสองคันใช่ไหม ค่ะอะแล้วไงต่อคุณไพรัตน์ ไปด้วยกันครับ ครับ พ่อเขาก็บอกว่าเขาติดต่อลูกไม่ได้เลย ครับ อะบอกเหมือนกัน แล้ว ไงต่อ เป็น wording ประจำ
วันที่สิบเจ็ดนี่ก็ไปแต่งงาน อ่า วันที่เจ็ดเราไปวันที่สิบเราเจอกันอีกใช่ไหมคะ แล้ว ครับ
ก็บอกติดต่อไม่ได้แต่ถัดมาอีก เจ็ดแปดวัน
ครับไปงานแต่งทีนี้รถของคุณที่ตามเจอเนี่ย
ไปตามเจอที่ที่พักของคุณปรเมฆ ครับ
คุณปรเมฆตอนนั้นรู้เรื่องรู้ราวอะไรบ้างไหมคะ?
ตอนที่เขาไปตามรถคุณภัยรัฐเจอ รถไปจอดไว้วันไหนไม่รู้นะ
เขาไปจอดไว้ขออภัยนะคะเป็นเป็นบ้านพักหรือว่าเป็น
คอนโดครับ อ่าไปจอดไว้ใต้คอนโดอย่างเงี้เหรอ?
ครับ ไอ้มันจะมีที่ที่จอดรถ
รอบบริเวณคอนโดครับ
แล้วตอนที่ไปตามเจอเนี่ยคุณก็รู้เรื่องพร้อมกับ
ตอนที่เขาแจ้งคุณใช่ไหม ครับครับ
พอดีกองปราบเข้าไปผมไปหาสมัครงานไว้
ที่ต่างเยอะแยะหมดเลยเขาก็โทรมาถาม
บอกว่าใช่คุณปรเมฆไหมครับ
พอดีบริษัทนี้ติดต่อมา
เหมือนแบบว่าจะให้เซ็นเอกสารที่ว่าไปสมัครงานอะไรเนี่ย
ผมก็ใช่ครับก็เลยบอกเขาว่า
ที่อยู่อยู่ห้องนี้อะไรยังไงเข้ามา
อยู่หลังเซ็นทรัลอะไรอย่างนี้ผมก็ให้เขาเข้าไปครับ
พอดีเขาขึ้นไปเขาก็บอกว่ามามาตามรถ

เขาสอบถามข้อมูลคือจะบุกรวบตัว
เพราะว่าทางตัวภัยรัฐเนี่ยนะครับ
ไปแจ้งความดำเนินคดีกับตัวน้ำมนต์ไว้
ฐานยักยอกทรัพย์มีหมายจับ
เสร็จแล้วเนี่ยตัวของน้ำมนต์ให้การซัดทอดว่ารถของกลางเนี่ย
อยู่ที่คอนโดของปรเมศที่ชนบุรี
กองปราบเลยเก่ง คุณปรเมฆเนี่ยรู้เรื่องคุณภัยรัฐมาก่อนไหม
ไม่รู้ครับ

เพราะว่าเขาเนี่ยขับรถไม่เป็น

เดี๋ยวนะ ใครเป็นคนซัดทอดคุณปรเมศนะ ครับ
แม่ก็คือหน้าตัวน้ำมนต์บอกรถของกลางเนี่ย

แล้วน้ำมนต์ไม่รู้เหรอว่าคุณขับรถไม่เป็น

แล้วบอกว่าปรเมฆร่วมขโมยหรือเอาไปด้วยป่
ล่าครับก็ คือว่าขยายผลจากที่ได้ตัวอ๋ออ๋อ

กลวิธีการหาข้อมูลการหาการข่าวการดักอะไรต่าง
แต่ถ้าสมมุติคุณปรเมฆเป็นคนขับรถเป็นนี่คุณปรเมฆจะหลุดอย่างนี้ไหมคะ?

ถ้าเกิดไปสมคบนะฮะว่าไปไหนไปไหนกับครูน้ำมนต์
ไปเอาของไปขายหรือ ไปที่บงที่บ่อนไปเล่นการพนงพนันสมมตินะครับ อ่า ค่ะ
โดนรับของโจรเต็มๆไอใช่นะครับคุกคุกคุกคุกเลยปรเมศเนี่ย เดี๋ยวอืม
เดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าขอมาคุยกับคุณสุวิมลค่ะ
คุณสุวิมลเนี่ยเป็นภรรยาของหนึ่งในเจ้าบ่าว
คือสามีเราเนี่ยเคยแต่งกับเขาแล้วเสียไปหลายแสน

ขออนุญาตแบบถามตรงไปตรงมาเนอะแต่เรื่องมันเกิดในอดีตเนาะ
ไม่มีปัญหาอะไรกันเนอะ สักครู่ค่ะ
คุณสุวิมลค่ะ สามีโดนไปเท่าไหร่ โดนไปสี่แสน ค่ะ โดนไปสี่แสนค่ะ ค่ะ
เฉพาะเงินสดใช่ไหม ทั้งโอนแล้วก็เงินสดค่ะ อ่า
แต่ว่าไม่ไม่ได้มีทองรถไม่มีใช่ไหมคะ อ่า ไม่มีค่ะ
จริงแล้วเนี่ยนะคะถ้าสมมุติเราดูแล้วเนี่ย
ถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะไม่ได้มาแต่อย่างคุณคณิตถาคุณสุวิมลเนี่ย
เป็นคนที่มีข้อมูลแล้วก็เรียบเรียงข้อมูลไว้เยอะมาก

อะไรเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นตัวผูกมัดมากที่สุด
ว่าเขาและบวกคนอื่นทำด้วยไม่ได้ทำคนเดียวมีไหมที่เราตั้งข้อสังเกต

ก็คือเหมือนกับพ่อกับแม่เขาเนี่ยเขาบอกว่าไม่รู้เรื่องออกมาพูดไม่รู้เรื่อง
แต่เวลาไปที่บ้านอะทำไมถึงพ่อเขาไปบอกให้พ่อแม่ของคุณประสานอะ
ขายที่ขายทางเพื่อจะให้เขาไปอยู่กับเขา

คือคุณวิพลให้สัมภาษณ์เราไว้เมื่อวานบอกว่าคือถ้าน้ำมนต์อยู่กับพ่อแม่เขาไม่ค่อยพูด

ใช่ค่ะทางพ่อแม่พี่ประสานเล่าให้หนูฟัง

ก็คือจะโน้มน้าวให้ที่บ้านคือแบบอยากให้ที่บ้านรู้ว่าเขามีธุรกิจจริงอะไรจริง
คือเนี่ยไปอยู่กับผมเลยนะอะไรนะเดี๋ยวขายที่จากตรงนี้ไปเลย
เดี๋ยวไปอยู่กันที่นู่นเลยเพราะว่าที่นี่ดูแล้วมันทำกินไม่ได้หรอกอะไรแบบนี้ค่ะ

ใช่ค่ะที่จากการสอบถามจากทางพ่อแม่ของพี่ประสานคือ

จัดแจงไม่ใช่เฉพาะน้ำมนต์ที่เป็นคนทำเรื่องนี้

มีลักษณะไหนอีกบ้างคะหรือ โดนกันแบบไหน ก็
หรือโดน ต่อ กันเลยไหม อืม ส่วนใหญ่แล้วโดนเป็นลักษณะแบบไหนคะ โดนโดนเหมือน กันค่ะโดนต่อต่อกัน ค่ะ
จะโดนหลอกให้ลงทุน แล้วก็คนคนที่หนูยังไม่เปิดนี่ก็คือ
คือเขากำลังรวบรวมหลักฐานค่ะว่าทางพ่อแม่เขาเนี่ยไปจริง
ไปตรงนี้แล้วก็มีการไปพูดคุยค่ะในเรื่องของธุรกิจเรื่องของอะไร
แต่ว่าคนที่จะเปิดนี่คือยังไม่ตกลงแต่งงานเพราะเขาหาเงินไม่ทัน
ค่ะ คือดูจากความคาบเกี่ยวของเวลาเนี่ยนะคะ
พอเราลองมาไล่เรียงทั้งเส้นกันดูเนี่ยความคาบเกี่ยวของบางเรื่องเนี่ยมันชัดมาก
คุณปรเมฆเนี่ยก็จะมีความคาบเกี่ยวกันมากกับพี่ชายของคุณคณิตถาใช่ไหม
ที่เราเล่ากันตั้งแต่เมื่อวานนะคะหรือแม้กระทั่งเรื่องของเอ่อ
ผู้เสียหายที่มีความเกี่ยวยงกันเช่นรถไปจอดอยู่ที่คนนี้แบบนี้
ค่ะ คือ ตอนที่ช่วยกันตามเนี่ยนะคะ ตามตัวเขายากไหม
ยากค่ะ คิดว่าเขาตั้งใจหนีหรือหรือยังไง
หรือเขาพยายามไม่ทิ้งร่องรอยหรือเขาไม่ได้เป็นเขาตั้งแต่แรก
เพราะเขาเป็นสร้อยเพชรพารีวัลตั้งแต่แรก คือมันยากตรงไหนคะ?
เขาคิดหนีเนี่ยนะคะถ้าเขาไม่คิดหนีรถของคุณภัยรัฐอะ
ทำไมต้องอำพางรถ ใช่ค่ะ อ่าไปเปลี่ยนรูป
เอาสติ๊กเกอร์แปะรอบรอบคันแล้วมีป้ายที่ปลอมอีกติดกันอยู่ในรถ
ตอนนี้ไม่มีใครได้อะไรคืนมาเลยถูกไหมคะนอกจากรถ
รถก็ยังเป็นของกลางอยู่ใช่ไหม คือคือคือได้มาแต่ยังไม่ได้ได้ให้ตัวเขา
ยังครับเพราะว่าอยู่ที่โรงพักประตูน้ำจุลาลงกร
แบบการลิฟต์เงินทรัพย์สินอะไรของน้ำมนต์อะไรมาเพื่อใช้คืนเหยื่อ
จะมาบอกกล่าวกับสื่อมวลชนและประชาชนอย่างไร เดี๋ยวรอติดตามดูครับ
ตอนนี้พ่อแม่น้ำมนต์อยู่ไหน อยู่ในประเทศไทยนะครับ

อยู่ในสายตาของตำรวจ
แต่ยังไม่มีการออกหมายเรียกหรือว่าหมายจับ

ตามปอาญาสามสี่สองอนุหนึ่งเนี่ย

พนักงานสอบสวนมีอำนาจสรุปสำนวนเสนอศาล

สามสี่หนึ่ง เพราะในเรื่องนี้เป็นการฉ้อโกงโดยการแสดงตนเป็นคนอื่น

สามสี่หนึ่ง แต่ตอนนี้เท่าที่เรารู้เนี่ยยัง
อาจกำลังบางสิ่งบางอย่าง

ไม่ได้มีการควบคุมตัวอยู่ที่ใดตอนนี้

ขณะนี้ใกล้จะหมดหน้าที่ของผมที่ได้

หลักฐานและหลักฐานสำคัญบางประการส่งมอบให้
เรียนเข้าใจถูกต้องนะคะว่าทุกคน
รู้จักน้ำมนต์ชื่อสร้อยเพชรพารีวัล

คือสร้อยเพชรพาริวัลตั้งแต่วันแรกสำหรับทุกคนเลย

เพราะว่าสินสอดบางส่วนเขาก็ให้มีการโอน

ก็สร้อยเพชรพาริวัลทั้งหมดไม่มีบัญชีอื่น
นี่บัญชีของพ่อบัญชีของแม่บัญชีของน้องของญาติ
ไม่มีบัญชีชื่อนี้เท่านั้น

บ้านตกลงบ้านปฐุมมาบ้านเช่าถูกไหม

เวลาไปเช่าใช้เอกสารก็ชื่อสร้อยเพชรพาริวัล

แล้วคนให้เช่าดูยังไงคะถึงยอมให้เช่า
เขามีบัตรประชาชนของสร้อยเพชรพารีวัล

ด้วยความที่ไว้วางใจของผู้ให้เช่า
หรือหน่วยงานของรัฐหรือของเอกชน

ไปทำธุรกรรมเนี่ยแต่เขาจำหน้าผมได้

แค่ฟักบัตรมาลักษณะดูแล้วเนี่ยไม่ผิดปกติ
แต่เขาก็ดำเนินการอยู่แล้วครับ
มีไหมมีใครเคยไปถามเจ้าของบ้านไหมคะคุณแอน
ตอนที่เขาเล่าให้ฟังคือตอนที่หนูไปย้ายของให้พี่ชาย
เขาบอกว่าทางน้ำมนต์เนี่ยเอาชื่อสร้อยเพชรพริวัลไปทำสัญญาเช่าบ้าน

ค่ะเป็นหน้านั้นทางเจ้าของบ้านเขาก็เลยถามว่าทำไมหน้าไม่เหมือนกัน
ทางคุณน้ำมนต์บอกว่าไปทำศัยกรรมมา
อืมเห็นไหมครับ เขามีกุศโลบาย
ต้องบอกว่ากองปราบถ้าเก่งเก่งมากเลยนะครับ
ถ้าไม่ได้บัตรประชาชนตอนที่จับกุมตัวได้ ยังเหนื่อยอีกนานครับ อ่า
เพราะไม่รู้ว่าเขาจะอ้างอย่างไร

คุณซื้อคอยวางงานไปนู่นไปนี่
ผมก็ต้องมาตีปลาหน้าใส่ดักว่าเพราะพวกเขาทำอะไร

ลองตั้งข้อสังเกตนะคะเราลองตั้งข้อสังเกตทำข้อมูลกันในรายการ
ส่วนใหญ่คนที่ถูกหลอกเนี่ยจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับแบบบริษัทรถอะไรอย่างนี้ทั้งนั้นเลย

เขาว่า ไงคะ เพราะว่า สามีก็จะพูดว่า
ก็เหมือนกับเขาตัดแขนตัดขาเหมือนกับว่าไม่ต้องให้ออกตามตัวได้หรืออะไรประมาณนี้

คือทุกคนจะต้องแบบถูกชักชวนให้ลาออกกันหมดเลยใช่ไหม

แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยแต่ละคนเนี่ยเขาบอกทำธุรกิจส่งออก
พอได้สินสอดไปปั๊บอ้าวนายกอไปขายแก้วมังกรที่ตลาดไทย
เสร็จแล้วปุ๊บก็แต่งงานใหม่กับนายขอ
ในขอแต่งงานเสร็จปุ๊บเอ้าไปขายลิ้นจี่ที่อีกมุมหนึ่ง
เป็นกระบวนการนี่ก็ซื้อก็นั่งตานั่งตาขาย
เขาบอกว่าเป็นการฝึกเหมือนกับนักธุรกิจใหญ่ของประเทศไทย
เราต้องเริ่มต้นจากจุดเล็ก
เป็นกุศโลบายที่ของเขาเนี่ยนำมาดำเนินการกับเหยื่อต่างๆ
คือเราอาจจะบอกข้อมูลคุณผู้ชมได้ไม่หมดด้วยเวลาจำกัดนะคะ
แต่เท่าที่ดูแล้วส่วนใหญ่คนที่ถูกหลอกเนี่ย
คือเป็นคนที่ทำงานบริษัทรถยนต์นะนะ
แล้วเอาว่ากันตรงไปตรงมาคือก็ดูแล้วมีฐานะ

แล้วพอได้เป็นแฟนกันเนี่ยก็จะชักชวนให้ลาออกมาทำธุรกิจด้วยกัน
ครับ ฝ่ายชายก็ต้องทุ่มหมดนะ และอย่างยกตัวอย่าง
เพราะว่า คิดว่าฝ่ายหญิงจะเป็นคู่ชีวิตฝากผีฝากไข้เข้าไปใช่อะ
สุดท้าย ฝากผีฝากไข้ก็ไม่ได้ฝาก
ฝากแต่ความเจ็บช้ำที่เราถูกหลอก
ยิ่งมาเจอกันเอาหลักฐานมาดูนะครับ

ก็คือหลักฐานที่เวลาเขาพูดคุย

แล้วยังไม่ได้เชื่อมโยงกันมากขนาดนี้เนี่ยนะคะ

ก็ไปเชื่อเขาเองนี่มองได้อย่างนั้น

เพราะเหมือนกับโดนซ้ำเติมแต่ทีนี้
เหนือจากการมีความสัมพันธ์กันแล้วเนี่ยเหตุที่ต้องแต่งงานกัน
ระยะเวลาการคบกันสั้นเนี่ยเพราะว่าพูดถึงเรื่องการตั้งคัน ครับ
คือถ้าไม่รับผิดชอบก็โดนด่าอีกแบบนึง
โดนด่าโดนแจ้งความสิครับ เขาบอกเลยนะครับว่า อ่า
ถ้าไม่ดำเนินการเนี่ยเขาจะใช้สิทธิ์อย่างใดอย่างหนึ่ง
ทีนี้พอรับผิดชอบกลายมาเป็นโดนหลอก
ก็โดนสังคมวิจารณ์อีกแบบนึง
คืออันนี้เราเข้าใจกันนะคะเข้าใจทุกท่านที่เป็นเหยื่อนะพูดแทน
ก็เลยจะบอกว่ารูปที่ใช้ที่บอกว่าเนี่ยตรวจคันมาเนี่ย
อันนี้ได้รูปเดียวกันหมดเลยถูกไหมคะ?
คุณผู้ชายทุกท่านได้รูปเดียวกันหมดเลยใช่ไหม?
ของผมนี่เป็นที่ตรวจคันครับ
เป็นที่ตรวจคันแล้วก็มีอัลเตอร์ซาวน์ด้วยใช่ไหม

เหมือนกันรูปเดียวกันที่แฟนให้ดูก็รูปเดียวกัน

ตอนนี้ไปไหนมาไหนชื่อน้ำมนต์เนี่ยโอ้โหเดือดร้อนกันทั่ว

ทำให้พระเดือดร้อนเลยนะแต่วัดต่างๆ

เพราะว่าคือเขากลัว

ในลักษณะที่หลอกอีก

คนเขากลัวแล้วนะครับเวลา ทางฝ่ายหญิงเนี่ย ค่ะ

เขายกตัวอย่างอ้าวจะเหมือนกับน้ำมนต์หรือเปล่า

คุณทางกองปราบปรามเลยครับกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและตำรวจแต่ละพื้นที่ค่ะ
ทางพ่อและแม่ของน้ำมนต์ออกมาปฏิเสธทุกประเด็น
แต่อย่างที่บอกไม่ว่าคำให้การหรือแม้กระทั่งคำให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อ
ใดก็แล้วแต่เป็นอย่างไรสุดท้ายหลักฐาน
เป็นดุลพินิจของพนักงานสอบสวน ของ อัยการของศาล จะผิดหรือไม่ผิดหลัก ฐานสำคัญที่สุด

ค่ะวันนี้ขอบคุณทุกท่านแล้วขอให้ได้อย่างน้อยได้คืนมาบ้าง
บางส่วนก็ยังดีขอบคุณที่มาเปิดโปรงเรื่องนี้ให้ฟัง
ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทนายสงกรานต์ค่ะขอบคุณครับ
คุณผู้ชมลากันไปเลยนะคะวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ